เอางี้ละกันครับไปดูหมาจอมสนตัวนี้ฮะ
สนสนสนจนคุณพี่คนนี้ทนไม่ไหวแล้วล่ะครับ

ไอ้เจ้าสุนัขตัวนี้มันกำลังเล่นกับผู้ชายคนนี้อยู่
มันคงจะเล่นอยู่พักแล้วล่ะแล้วผู้ชายคนนี้แบบไม่ไหวแล้ว

อัดในตัด อัด ในตัดก็ได้
ก๊าซพิษก็ได้อัดเข้าไปเต็มจมูกมันเลย โอ้โห
มันแบบถึงขั้นใส่หัวค่ะ
คุณรู้ไหม มันจะน้ำลายฟูมปาก
ชักหน่อยจะชักดิ้นชักงอหงายท้องชักได้แล้ว

เห็นว่าทุกวันนี้มันเดินไม่ตรงแล้วนะหมาตัวนี้
เหรอคะสติปัญญาไปแล้วสมองสมองสมอง
มันมันซี่ขวามันตายไปแล้วข้างหนึ่ง
มันก็เลยเดินได้แต่ทางซ้ายอย่างเดียว
มันมึนมันเซ

เรื่องการผายลมนะบางทีมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ

เปิดแล้วมันชวดพลาดออกมา
บางทีเราก็มีไงคือเราแบบหัวเราะขำ
มันมาโดยไม่ได้ตั้งใจ

เออผมขำมากแล้วบางที

พูดแบบน่าเกลียดน่าเกลียดเลยนะ

ดิฉันว่าคุณผู้ชมเคย

ใครเคยเป็นส่งมาบอก ส่งมา
อาการธรรมชาติว่ากันไปคุณผู้ชม